ดูกันที่การแข่งขันฟุตซอลกันบ้างไปดูทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
วันนี้ก็อุ่นเครื่องครับเอาชนะทีมจากลีกฟุตซอลของโคลัมเบียนะครับ
เป็นการเรียกความมั่นใจก่อนที่จะลุยศึกฟุตซอลโลกที่ประเทศโคลัมเบียครับ
เกมอุ่นเครื่องก่อนทำศึกฟุตซอลโลก สองพันสิบหก ที่ประเทศโคลัมเบียนะครับ
จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคม

ก็เล่นกันครึ่งละสามสิบนาทีแบบไม่มีการหยุดเวลาครับ
เกมนี้ครับไทยโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
ชนะไปเจ็ดประตูต่อสี่ได้ประตูจากสุภวุฒิเถื่อนกลางทำสองประตู
ส่วนนัทธวุฒิหมัดยลานพรมงคลศรีทรัพย์แสงไตรรงเพชรเทียม
จิรวัตรสอนวิเชียนและอภิวัตรแจ่มเจริญทำคนละหนึ่งประตูครับ
ส่วนเกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดนะครับไทยจะพบกับโมร็อกโก
ชุดฟุตซอลโลกในวันพรุ่งนี้ตามเวลาของท้องถิ่นครับ
หลังจากจบเกมนะครับสื่อของโคลัมเบียก็ให้ความสนใจมาร่วมทำข่าวเกมอุ่นเครื่องนัดนี้
ซึ่งก็ไปสัมภาษณ์มิเกลโรดริโกกุนซือชาวสเปนของทีมชาติไทยด้วย พร้อมกับยกย่องว่าขุนพลโต๊ะเล็กของไทยชุดนี้ ถือว่าเป็นทีมม้ามืดที่น่าจับตามองในการแข่งขันฟุตซอลโลกที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบ กันยายน ไทยนั้นมีโปรแกรมจะประเดิมสนามพบกับรัสเซียใน
ของวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนเวลา หกโมงเช้าครับ